เรื่องของสีสันที่โคราช
โคราชคุณผู้ชมครับจะพาไปดูกันหน่อย ยังไง
เพราะว่าที่โคราชมีสีสันของสองหนุ่มใหญ่มาโชว์ลีลาการเต้นในงานบุญ
โอ้โหอะไรจะคึกคักขนาดนี้ครับเนี่ย

นี่ เต้นแบบไม่สนใคร แล้ว นี่ดู อืม เออ เออ

ส่วนอีกคนมาเดี๋ยวเต้นเป็นเพื่อน

ผมชอบคนเสื้อฟ้านะ ดูสเต็ปเขาซะก่อนนั่นน่ะ เดินหน้าเดินหน้าสองก้าวถอยหลังถอยหลังอีกหนึ่งก้าว ดู
ดิเห็นแล้วอยากเต้นตามนะบาง
แต่อยากให้คุณเต้นดูเหมือนกันนะท่านี้นะ
แต่ผมจับจังหวะเขาไม่ถูก เขาไม่ได้เต้นตามจังหวะเขาเต้นตาม

แต่บรรยากาศเนี่ยเกิดขึ้นภายในงานบุญภเวทที่วัด
บ้านหนองเดิ้น ตำบลกระทุ่มรายอำเภอประทายจังหวัดนครรา
ชศรีมา ชาวบ้านสาธุชนที่มาร่วมงานบุญภายในวัดฮือฮาแล้วครับ

คือไม่ได้มาขำอะไรขนาดนั้น

คือเขาก็เป็นการสร้างสีสันนะน้องใบตองเนาะ
คือการที่ทำให้ใครต่อใครเขายิ้มได้หัวเราะได้
อันนี้ผมมองว่ามันเป็นบุญ

อย่างเราเนี่ยทำให้คุณผู้ชมหัวเราะได้นี่ผมก็รู้สึกดีรู้สึกเป็น

จริงผมรู้สึกทำให้คุณผู้ชมอารมณ์ดีได้
แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเป็นบุญกับตัวเองเหรอ?

โอ้ยกล้าคิดเนอะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูแล้วมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยเหมือนกันนะคะ